กลับไปดูเรื่องของแมวของผมเป็นธาตุแมวเป็นที่เรียบร้อย
เขาบอกกันว่าแมวเนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งมนุษย์หรอก

ไปดูคลิปคลิปนี้มนุษย์สั่งแมวให้ไปไหนก็ไปได้หมดเลยครับ
เจ้าดำมานี่ ขึ้นมานี่
เจ้าไปยืนตรงเสาตรงนู้นนะ
ฉันจะถ่ายรูปสวยๆให้กับเจ้า ไปปะ

มานี่ดีกว่า หลังคานี่เลย
เร็วเจ้าดำ โอเคเยี่ยม
เฮ้ย สั่งให้ไปก็ไปจริงคือคลิปนี้มันยาวมากนะ
แต่ด้วยความที่ว่าอยากให้มันรวบรัดทีมงานเราเลยตัดมานิดหน่อย
แต่ถามว่ามันไปจริงไหมมันเดินไปจริงครับ
เจ้าของบอกเอาไปตรงนั้นตรงเสาตรงนั้นนะเจ้าดำนะ

เดิมที่เดิมที่เดิมเอาก็มา
มันใกล้ไปไปตรงเสาไฟฟ้า

โอ้โห คุณคิดว่าไอ้ดำจะพูดว่าอะไรต่อไป

เอาที่สบายใจเนอะ

เรื่องของเรื่องนะครับเป็นคลิปที่เขาทำสนุกเนาะ
แต่เขาผูกพันกับเจ้าแมวตัวนี้จริง
เจ้าคลิปเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วเนี่ย
เจ้าของคลิปตัวจริงเนี่ยเขาเป็นคนต่างประเทศนะ
ส่วนคลิปที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เจ้าของคลิปคนไทยเข้ามาภาพเสียงเป็นภาษาไทย
คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นหนังที่ทำมาจากต่างประเทศ
แต่เรามาภาคไทย ลงไปโดยทีมงานพันธมิตร โดย
เฮ้ยไม่เกี่ยวแต่เรื่องของเรื่องมาพากเป็นไทยลงมา
จะได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไงแบบว่าได้อารมณ์แบบฟิลไทยหน่อย
นี่ฮะใครอยากดูความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้อีก
คุณถ่ายรูปแล้วคุณลองไปเสิร์ชหาดู